ชายหนุ่มปริศนานะครับเดินทางเข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งในช่วงยาม
กลางค่ำกลางคืนภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับไว้ได้กับพฤติกรรมของเขานะครับ
ที่แอบไปสูดดมกางเกงในของผู้หญิงเขาอะครับ
โอ้โหเอ้าสังเกตดีๆนะคุณผู้ชมเราเนี่ยนะครับทำลูกศรเอาไว้
ให้เห็นว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเขาทำอะไรอยู่
ภาพมันอาจจะมืดแบบนี้หน่อยแล้วกันมันเป็นช่วงกลางคืนนะครับ
เนี่ยฮะภาพเนี่ยเก็บภาพตรงนี้ไว้ได้นะครับจากเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินมา แอบย่องมา
สูดดมชุดชั้นในของผู้หญิงที่เขาตากเอาไว้นอกบ้านตรงนี้ครับ
ที่เขาเอามาฝากเตือนภัยเอาไว้ก็ดูเอาไว้เนี่ยเขาก็จะมีข้อความบอกว่า
ให้เฝ้าระวังแล้วก็ให้เตือนภัยกันทีนี้เราก็สงสัยเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน
คือเขาก็มีแฮชแท็กพิกัดเอาไว้นะครับก็คือพิกัดหลังตลาดวังโป่ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นแหละครับ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ค่ะ
พอได้ทราบพิกัดแล้วก็ลงพื้นที่เลยครับไปยังพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็สอบถามกับผู้ที่โพสต์เอาไว้นะครับ
นั่นก็คือที่บริเวณบ้านเลขที่
ทับสี่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
น้องคนนี้ครับเป็นเจ้าของโพสต์นั่นแหละเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้
นายสารวุฒิเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังตรงข้าม
กับบ้านหลังที่โดนก่อเหตุนั่นแหละซึ่งเป็นบ้านของน้าสาว
ช่วงเวลาที่โดนก่อเหตุเนี่ยก็ประมาณสักตีสี่ครึ่ง
คนในบ้านสังเกตเห็นชายผู้ต้องสงสัยนะครับขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
จอดตรงราวตากผ้าที่เกิดเหตุสักพักหนึ่งนะครับทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
เด็กคนนี้น้องคนนี้สราวุธเนี่ยอายุสิบห้าเนี่ยเขาเห็นไง
แต่ก็เห็นไกลใช่ไหมเขาก็เลยตะโกนออกไปว่ามาทำอะไรอะโอ้โห
ผู้ชายคนนั้นพอได้ยินเสียงปั๊บรีบเลยรีบหนีไป
ตัวน้องสารวุฒิเองแล้วก็คนในบ้านก็สงสัยว่าเป็นขโมยหรือเปล่า
ทีนี้ยังไงล่ะลองไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดู
ก็พบว่าชายคนก่อเหตุเนี่ยนะก็ไม่ได้มาขโมยอะไร
แต่เขามาเนี่ยเจอกับชุดชั้นในที่ตากไว้นอกบ้านนั้นทำการสูดดม
คือผมคิดว่าเขาก็น่ากำลังจะเตรียมขโมยแล้วแหละ
ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นโจรโรคจิตอย่างแน่นอนนะครับ
ก็เลยไปโพสต์เอาไว้ในอินเทอร์เน็ต
เพื่อทำการฝากเตือนกันแจ้งเตือนกันนะครับ
สำหรับใครที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้น
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามผู้เสียหายด้วยนะครับ
คือนางสาวนพัดศรอ่อนมาอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นเจ้าของชุดชั้นในด้วย
โอ้โหเธอพูดแบบด้วยความแบบหวาดระแวงแล้วก็กลัวมากนะครับ
เธอเข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
ก็หอบเอาหลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
คือเธอบอกว่าที่ผ่านมานะก็ตากชุดเอาไว้นอกบ้านแบบนี้เป็นประจำ
แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
จนกระทั่งวันนั้นแหละครับมาเกิดเหตุแบบนี้
เธอยอมรับว่ากลัวผู้ชายที่ก่อเหตุคนนี้จะย้อนกลับมาอีก
เลยอยากจะฝากวิงวอนไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ
ช่วยเร่งติดตามตัวมาให้ได้โดยเร็ว
จะได้ไม่ทำแบบนี้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับใครเขาอีกนะครับ

เห็นแบบนี้แล้วพูดได้ตรงแล้วมันคือภัยสังคมจริง